สวัสดีครับ ถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านในเช้า
วันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
วันนี้รู้ก่อนร้อนหนาวเอาใจสำหรับใครที่จะพาคนรักไปสัมผัสบรรยากาศโรแมนติก

ในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยนั้นสภาพอากาศเป็นอย่างไร
จากในไทยแล้วยังมีหลายเมืองทั่วทุกมุมโลกนะครับ

จะเป็นเมืองไหนบ้างนั้นวันนี้ต้องติดตามกันดีนะครับ
แต่ก่อนอื่นมาดูในเมืองไทยของเราก่อนครับ
ปัจจัยตัวสำคัญที่ก่อนหน้านี้แผ่มาเยือนเมืองไทยของเรา
อย่างบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามูลอากาศเย็นกำลังแรง

ร่นขึ้นไปอยู่บริเวณทางตอนบนเหนือประเทศไทยของเราแล้ว

จึงทำให้ภาพรวมทั่วไทยอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ
ประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของประเทศอาจจะร้อนหน่อย

มีบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนยังคงมีพื้นที่สีฟ้า
นั่นก็คือบริเวณที่มีอากาศหนาอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียต

ส่วนพื้นที่อื่นเริ่มมีสีเขียวสีเหลืองปรากฏ

ส่วนช่วงบ่ายครับจากการคาดการณ์อุณหภูมินั้นค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว

การว่าอุณหภูมิหลังจากนี้เป็นต้นไปจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
วันนี้อุณหภูมิครับคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์อาจจะมีลุ้นว่าอาจจะแตะ สี่สิบ องศาเซลเซียต
ส่วนช่วงเช้านั้นก็จะกลับมาเย็นสบายเหมือนเดิมนะครับ
ในขณะที่ต้นสัปดาห์หน้าครับมีการคาดการณ์นะครับ

ลอกแผ่มาเยือนเมืองในของเราอีกครั้ง
โดยการแผลลงมาครั้งนี้แผลลงมากำลังปานกลางเท่านั้นนะครับ
โดยจะมาแตะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ต้นสัปดาห์อากาศบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้น
ก็จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นลมเย็นอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าก่อนที่จะมีการแผลลงมาเนี่ยนะครับ

อาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้นะครับ
บริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย

ต้องดูฟ้าฝนในช่วงต้นสัปดาห์กันด้วย

บริเวณทางตอนล่างบ้างดีกว่านะครับ

เพราะว่าอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
สถานการณ์คลื่นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือคงต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
ก่อนออกเดินเรือทุกครั้งด้วย
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศในประเทศไทย

สำหรับใครที่จะพาคนรักไปท่องเที่ยวตามจุดต่างในประเทศไทยของเรา
แต่ถ้าหากใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศพาไปต่างประเทศ
วันนี้รู้ก่อนร้อนหนาวก็มีมาแนะนำเช่นเดียวกันนะครับ
เริ่มต้นที่แรกใกล้บ้านเรานะครับ

ที่หลายคนอยากที่จะไปสัมผัส
เพราะว่าพื้นที่แห่งนี้ถือว่าเป็นเมืองเก่ามรดกโลกนะครับ
มนต์เสน่ห์อยู่ที่อาคารบ้านเรือนเก่าแก่
กับธรรมชาติที่สวยงามและมีความเงียบสงบครับ
สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมก็มีหลายที่เลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นหอพระบางถนนคนเดินหลวงพระบางน้ำตกตาดกวางศรี
ในระยะนี้หลวงพระบางครับช่วงเช้ากับช่วงค่ำครับ
ยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นกันอยู่
อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียต

เพราะว่าไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียต

อาจจะได้สัมผัสอากาศเย็นช่วงบ่ายครับ
อาจจะร้อนหน่อยดังนั้นเสื้อผ้าควรที่จะต้องเตรียมทั้ง
สำหรับใส่ออกแดดแล้วก็ใส่กันหนาวในช่วงเช้าด้วย
จากหลวงพระบางครับบินลัดฟ้าไปฝั่งยุโรปกันบ้าง
เมืองที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดโรแมนติกที่ติดอันดับโลก
ต้องเมืองนี้ครับปารีสนั่นเองนะครับประเทศฝรั่งเศส
เป็นเมืองที่ได้รับสมัยนามว่าสวรรค์แห่งความโรแมนติกนะครับ
หอไอเฟลเป็นแลนดมาร์คที่สำคัญของเมืองนี้
นอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์ลูฟนะครับมหาวิหารน็อตเทอร์ดาม
ถนนชองเซลิเซนะครับที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว
ไปดูสภาพอากาศกันครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
ก็พบว่าที่ปารีสสภาพอากาศยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็น
ตลอด เจ็ด วันนี้เนี่ยนะครับอุณหภูมิค่อนข้างจะต่ำเลยทีเดียวนะครับ
ติดลบถึงหนึ่งองศาเซลเซียตรวมไปถึงมีฝนอยู่ด้วย
ดังนั้นใครภัยคงจะต้องพกทั้งเสื้อกันหนาวแล้วก็อุปกรณ์กันฝนด้วยนะครับ
ไปต่อกันเลยนะครับไปที่อีกเมืองหนึ่งที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสวรรค์บนโลกนะครับ
ไปที่เมืองไคโรประเทศอียิปต์นะครับ
เมืองแห่งนี้ถูกจัดให้เป็นสถานที่สุดโรแมนติกเหมาะสำหรับคู่รักเป็นอันดับสองของโลก
โดยคุณผู้ชมจะได้ชมแล้วก็สัมผัสบรรยากาศสุดโรแมนติกนะครับ
ล่องเรือชมความสวยงามของแม่น้ำนายขี่อูดชมปีรมิตร
ส่วนสภาพอากาศระยะนี้แม้ว่าอียิปต์จะอยู่ในเขตร้อนนะครับ
แต่ก็ถือว่าไม่ร้อนจัดมากนักนะครับ
โดยจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าตลอด เจ็ด วันนี้สภาพอากาศนั้นยังคงทรงๆนะครับ
ช่วงเช้าอาจจะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นต่ำสุดมีลุ้นอยู่ที่ประมาณหกองศาเซลเซียต
สูงสุดเพียงแค่ไม่เกินยี่สิบห้าองศาเซลเซียตนะครับ
ช่วงต้นสัปดาห์ส่วนหลังกลางสัปดาห์ต้นสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
อุณหภูมิก็จะไต่ระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศนะครับทั้งในไทยรวมไปถึงต่างประเทศเอง
สุดสัปดาห์นี้ก็ขอให้มีความสุขกับวันวาเลนไทยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป